นี่คือจะบอกว่าเขาตั้งค่ายมาผลิตศิลปงศิลปินมาสำหรับพี่การวิพากรนะ
ก็มีข่าวตลอดว่าศิลปินในค่ายน่ะไม่ใช่นักร้องหน้าใหม่อะไรที่ไหน
บรรดากิ๊กนั่นแหละเรียกมาใช้งาน

นี่นักร้องนำหน้าหล่อหุ่นนายแบบคนนี้นะคะ
อย่างที่บอกกันข่าวเมาส์บอกว่าที่แท้เป็นบรรดากิ๊กของพี่การทั้งหมดหรือเปล่า
เพราะว่านอกจากแต่งเพลงร้องเพลงยังไปไหนมาไหนตัวติดกันอย่างกับปลาท่องโกนะคะ

หนุ่มแม้วนานาเนี่ยเจ้าของอดีตเพลงฮิตวันทอง
ว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังเจ้าตัวกันหน่อยจ้า

อย่าได้คิดนะว่าฉันจะรักเธอจริง

แล้วตอนนี้วงไปไหนหมดแล้วคะตอนนี้

เพราะว่าศิลปินในค่ายเขานี่คือหล่อทุกคน

ก็เลยเวลาไปไหนก็เป็นกลุ่มก็จะเฮฮา
ถ้างั้นแต่ว่านี่
มีรูปวาเลนไทยที่ลงพี่การลงนะคะกับพี่เสกลงกันไปเมื่อวานไป

แซ่บเป็นผัววงเล็บบางวันพี่การบอก

ก็เป็นภาพหวานของคู่ไม้เหมือไม้เมาคู่นี้นะคะ